สำหรับสาวหรือว่าใครก็ตามที่ตอนนี้เป็นแฟนคลับของหนุ่มเวียสุกล วัฒน์ ค่ะ
เชื่อว่าตลอดสิบวันที่หนุ่มเวียเขาไปเที่ยวที่ญี่ปุ่น
คุณผู้ชมค่ะ ดิฉันว่าหลายคนดังกว่านั้น ดังคลั่ง ดังเป๊ะแรงมาก
คือต้องบอกว่าเป็นทริปที่ทำเอาสาวหลายคนหัวใจสลายนะ
เพราะเหมือนกับว่าคล้ายจะเจตนาเปิดตัวความสัมพันธ์ของหนุ่มเวีย
กับนางเอกสาวรุ่นน้องเบลล่ารานีแบบเนียนซะละมากกว่านะคุณนะ

หนุ่มเวียก็พร้อมออกงานอีเวนต์จับไมค์ครวนเพลงให้ได้ฟังกันซะเลย
แต่ว่าจับตาดูดีการร้องเพลงในครั้งนี้มันมีความหวานฟรุ้งฟริ้งซ่อนอยู่

ริงคุณแถมเพลงก็หวานไม่แพ้กับออร่าความหล่อที่ส่องประกายฟุ้งฟิ้งแบบคน
โลกกำลังเป็นสีชมพูเบอร์สุดยังไงก็ไม่รู้นะคะ

มีอาการหน้าดำหน้าแดงแบบนี้นะคะคุณผู้ชม

หน้าดำหน้าแดงมันเป็นอาการของคนเขิน
หนุ่มเวียเดี๋ยวนี้แบบนะขยันเปิดตัว

คู่ลงจะเป็นรูปแบบกับเพื่อน
แล้วก็มีการแท็กหากันมากกว่า

อย่างนี้เราก็นั่งสไลด์ไปปาดน้ำตาไป

ไม่รู้น่าจะเป็นพี่น้องที่สนิทมากที่สุด